ชัดข่าวเที่ยงในช่วงนี้นะคะจากกรณีที่มีข่าวนะคะว่า
ทันตแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะคะ หนีการใช้ทุน
และล่าสุดก็มีการติดต่อเข้ามานะคะบอกว่าอยากจะใช้ทุนให้นะคะ
เพราะว่าหนึ่งในสี่ของผู้ค้ำประกันทุนให้กับแพทย์หญิง
ดลฤดีนะครับก็มีการออกมาเตรียมเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ
โดยจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินสองล้านบาท
เนื่องจากว่ามีการจ่ายทุนให้กับแพทย์หญิงไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ
ทางด้านของทันตแพทย์พระเด็จภูลวิทยกิจ
ค้ำประกันทุนการศึกษาให้กับทันตแพทย์หญิงดนฤดี
จำลองราชที่หนีการชดใช้ทุนการศึกษาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้ทราบข่าวเรื่องที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือสกอฟ้องล้มละลายทันตแพทย์หญิงดนฤดี
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับจากสื่อหลายสำนักแล้วก็เห็นด้วยกับหลายความเห็นที่ตั้งคำถามว่า
ทำไมต้องเป็นสกอฟ้องล้มละลาย ทั้งๆที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีอำนาจเต็มในการยื่นฟ้องตั้งแต่ต้น

ซึ่งอยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยมหิดล
เพิกเฉยกับกรณีการชดใช้ทุนแต่กลับมาไล่บี้กับผู้ค้ำประกันแทนครับ
โดยต่อจากนี้ไปทันตแพทย์พเด็จระบุว่าเตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อยื่นฟ้องต่อทันตแพทย์หญิงดลฤดีนะครับ
เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น หลังต้องไปกู้เงินมา สอง ล้านบาท แล้วก็ชดใช้ทุนแทนให้กับแพทย์หญิงดมฤดีไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ